อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกเช่นเดียวกันนะคะ
พ่อแม่ลูกก็ขับรถกระบะนะคะเพื่อที่จะไปทำบุญกัน
ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยเสียหลักนะคะตกร่องกลางถนนไปชนต้นไม้
แล้วก็ลูกเนี่ยหล่นลงไป ครับ
รถที่ตามมาเบรกไม่ทันก็ทับลูกเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนที่คือเขาไปกันแปดคนฮะรถคันนี้เนี่ย
ก็พาครอบครัวแล้วก็ญาติญาตินะคะ
จากบุรีรำไปทำบุญแล้วก็ไปเที่ยวเขาใหญ่นคร

เนี่ยค่ะแล้วดูภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์
คือตอนที่ไปตอนนั้นรถเสียหลักตกร่องกลางถนน
ชนต้นไม้ที่ถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดม

เด็นลงไปกลางถนนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กชาย
ชื่อว่าเด็กชายเอกชัยคนชุมอายุสิบเอ็ดขวบ
แล้วรถตามมาคุณนัทพงศ์ถนนใหญ่แบบนี้

ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นเลย
แต่เกิดขึ้นแล้วนะคะเมื่อเย็นวันที่สามสิบ

เพราะว่าศพของน้องเอกชัยเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำมาตั้งสวดอภิษฐรรมที่บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเลย
พ่อของน้องเอกชัยเนี่ยบอกว่าญาติญาตินัดกันไปทำบุญ
แล้วก็จะไปเที่ยวเขาใหญ่คือจริงเขาบอกเขากับภรรยาไม่อยากไปหรอก
แต่ลูกชายอยากจะไปก็ลบเล้าให้พาไปอะไปก็ไปนะคะ
เขาก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายแบบนี้กับครอบครัวนะคะ
หนึ่งในสามของคนที่นั่งท้ายนะคะแล้ว ก็ตกลงไปด้วย
เขาบอกอยู่คนขับหักหลบหักหักรถเนี่ยหลบต้นแล้วไปชนต้นไม้
ก็เสียหลักพุ่งตกลงไปไปฟังเขาเล่าหน่อยค่ะ
ตอนเวียงผมเห็นเพราะว่ารถลงไปข้างทางผมเห็นอยู่
ผมก็ลอยไปพร้อมกันมาตั้งสามคนเลย ตกกลางถนน
ผมเป็นคนที่ในคลิปที่ผมวิ่ง ผมนั้นลุกไป
ผมตกถนนปั๊บผมมองไปทางที่จะตก
รถตามมาผมเห็นรถผมก็สโลกระโดดลงไปนอนข้างทาง

เนี่ยค่ะคือท้ายกระบะเนี่ยนะคะก็ต้องย้ำเตือนเลยนะคะ
นั่งแล้วมันคือเหมือนมันไม่ได้มีอะไรครอบคลุมอะ
กระเด้งกระดอนอะไรก็สามารถหล่นลงไปแล้วก็เกิดอันตรายได้จริง
ป้าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะบอกว่ามันก็มีลางสังหรณ์เหมือนกันนะ
ตอนเช้าก่อนที่จะออกเดินทางกันเนี่ยแม่เด็กมาเล่าให้ฟัง
ฝันเมื่อคืนฝันไม่ดีเลยฝันว่าฟันหลุดเลือดออก

เขาไม่เคยปันเลือด
ฟันที่นี่ฟันเลือดเขาก็ว่าเขาไม่เคยฟันเลือด
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอกใจแล้วเขาก็มาถามลูกชายว่าจะไปดูนี่ลูก
แต่ลูกเขาก็บอกว่าอยากไปเขาก็เลยนำลูกไป

แล้วเขาก็ฝันว่าเขาบอกว่าน้องน่ะอยากมาเกิดกับแม่อีกว่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าปกติน้องเองเนี่ยจะนั่งหน้ารถนะคะแต่ว่าขากลับเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอ๊ะใจแล้วเขาก็มาถามลูกชายว่าจะไปอยู่นี่ลูก
แต่ลูกเขาก็บอกว่าอยากไปเขาก็เลยมา
คือน้องเนี่ยเขาบอกก่อนหน้านี้เนี่ยจะนั่งหน้ารถเป็นประจำ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยขากลับขอมานั่งหน้าเพราะว่าแพ้แอร์
รถเขานั่งแล้วเวียนหัวก็เลยขอนั่งหลังรถแทน
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ